ข่าวสารของเรากันต่อนะครับเราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องของนักท่องเที่ยวที่ถูกช้างทำร้ายจนเสียชีวิตที่เขาใหญ่ที่โคราช
ค่ะ คือแน่นอนว่าต้องแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของการเตือนกันด้วยนะครับอืม
คือที่ปางช้างแห่งหนึ่งเป็นช้างเลี้ยงนะฮะของปางช้างนะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของปางช้างแห่งนี้ ช่วงเช้าเนี่ยจะมีช้างที่เขาผูกเอาไว้ ค่ะ อืม
นะเนี่ยตรงเนี้ยแล้วมีนักท่องเที่ยวเขาพยายามจะเอาอาหารไปให้
คือพอไปถึงเนี่ยมันสะบัดงวงใส่เลย ใช่ฟาดเขาล้มหน้าหงายเลยค่ะ
คือคือล่ามไว้นะฮะค่ะแต่ว่าโซ่ก็คงยาวพอสมควรนะฮะใช่
ช้างเนี่ยคือคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยยาวทั้งหมดเนี่ยสิบห้านาที ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ ทีแรกถูกงวงสะบัดฟาดใส่เข้าไปเนี่ยเขาก็สลบแน่นิ่งไปเลยนะครับ
แต่ช่วงเวลาจากนั้นเนี่ยมันยาวต่อเนื่องไปสิบห้านาทีเนี่ย เขาถูกช้างเชือกนี้
ทำร้ายอีกหลายสิ่งหลายอย่างลักษณะแบบนี้ฮะทั้งกระทืบทั้งจับฟาดจับ โยกย้าย ไปมา จับเหวี่ยง
เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ ค่ะ
คือมีรถ ขับผ่านไปมาตรงริมถนนตรงนี้ก็จริง แต่ไม่มีใครเห็น อืม
พอจังหวะเนี้ยขับไปก็ไม่ทันได้สังเกต ค่ะคือมันก็จะเห็นช้างตัวใหญ่ใหญ่
แต่ไม่ได้ทันสังเกตที่พื้นว่ามีคนนอนหรืออะไรยังไงอะค่ะ บังเอิญเสื้อของผู้ที่เสียชีวิตก็ออกจะสีเขียวๆด้วย
เนี่ยฮะสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปางช้างจังเกิลเฮาส์ที่ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเช้าวันนี้นี่เอง
โอ้โห คือมีเชือกเล็กอีกเชือกนึงเขาก็จะอยู่ไกลออกไป ค่ะ
คือช้างเชือกนี้เนี่ย คือเขาเขาล่ามเอาไว้แล้วล่ะนะฮะ
แล้วไม่มีควานช้างอยู่แถวนั้นเลยนะครับ ใช่ไม่มีควานช้างอยู่เลยอะค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยจะให้ท่านเห็นว่า ในมุมหนึ่งของคนที่ดูแลช้างหรือว่าปางช้างหรือว่าควานช้างเนี่ย
เขาก็จะมีป้ายเตือนเอาไว้ นะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวมีป้ายเตือนเนี่ยเอามาให้ดู ดูกันไปหน่อยหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ
คือเนี่ยเห็นไหมฮะ เขาก็จะเตือนเอาไว้ว่าถ้าจะเข้ามาเนี่ยต้องระวังนะ
ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่อย่าเข้าก รุณาอย่าเข้าใกล้ช้างโดยไม่มีเจ้าหน้าที่
อันนี้เป็นเป็นป้ายเขียนมือเนาะบอกว่าควานไม่อยู่ห้ามเข้า
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย เป็นยังไงเดี๋ยวไล่ให้ฟังนะครับ
เพราะว่าตำรวจเข้าไปสอบสวนขยายผลเรียบร้อยแล้ว
แต่ใครเห็นก็ต้องบอกว่าโอ้โห มันน่าตกใจแล้วมันก็น่ากลัวมากอะค่ะ
แล้วก็น่าสงสารผู้เสียชีวิตมากนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เช้าวันนี้นะครับช้างเชือกนี้ชื่อพังเชอรี่นะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเช้าวันนี้ครับ ผู้ตายเนี่ยเดินข้ามถนนมา
คือมาจอดรถตั้งใจเอาอ้อยเนี่ยมาให้ช้างก่อนตอนแรกที่ท่านเห็นตอนแรกเลยในภาพจากกล้องวงจรปิด
มีช้างตัวเล็กอยู่เชือกนึง เขาตั้งใจเอาอ้อยมาให้นะครับ ใช่ทางฝั่งซ้ายนะคะ
พอเอาอ้อยให้กับช้างตัวเล็กเสร็จก็เดินเข้าไปจะให้พังเชอรี่ด้วย เห็นไหมฮะ
มีสามเชือกนะฮะช้างเนี่ย ใช่ค่ะแต่ก็ผูกเอาไว้หมดเลยนะคะนี่เขาให้ตัวเล็กๆเนี่ยเขากำลังจะเดินมาให้เจ้าพังเชอรี่
นี่ฮะพอมาถึงก็ตามภาพเลยครับแล้วก็ต่อเนื่องยาวนานสิบห้านาที
ค่ะ ไม่มีใครเห็นเลยครับตอนนั้นเพราะว่าไม่มีใครอยู่ ค่ะ
สุดท้ายเขาถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุแขนขา
กระดูก คือ แหลกเหลวหมดอะ ผู้ตายนะครับ มันหักหมดเลยค่ะ อืม
ชื่อนายราชันธีระพิทยาตระกูลอายุห้าสิบสามปีนะครับเป็นนักวิชาการสุขาภิบาล
ค่ะเป็นคนในพื้นที่ที่ทำงานอยู่ที่โคราชนี่แหละ
หลังจากที่มาพบก็เสียชีวิตแล้วนะครับชาวบ้านมาเจอเนี่ยเจอเป็นศพแล้ว
ก็เลยแจ้งตำรวจสพหมูศรีให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็มานะครับชุดกู้ภัยก็มา คือแถวนี้เนี่ยมีต้นไม้นะ
ติดถนนก็จริงแต่เวลารถขับผ่านเนี่ย
ถ้าไม่ได้สังเกตมองไม่เห็นจริงๆนะครับ มีป้ายขนาดเล็กอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
นี่เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบพื้นที่แล้วก็นำศพไป
ปางช้างจังเกิ้ลเฮาวส์ ที่นี่มีช้างให้บริการนักท่องเที่ยวสามเชือกนะครับ
เป็นช้างพังทั้งหมดนะฮะตัวเมียทั้งหมดนะครับ
ก็ตามที่ท่านเห็นนั่นแหละครับในภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย
ตัวที่ทำร้ายนักท่องเที่ยวก็คือพังเชอรี่ค่ะอายุยี่สิบแปดปีแล้วอืม
แต่ถ้าไปดูจากตัวรูปภัณฑ์ช้างเนี่ยจะชื่อลำไพรค่ะนะฮะ
แต่เขาเรียกกันพังเชอรี่นะครับอายุเยอะสุดในบรรดาช้างทั้งสามเชือกที่ปางช้างนี้มีอยู่
ค่ะอีกสองเชือกนี่เลยนะฮะมีพังป๋อมแปมหรือว่าสายรุ้งนะครับ
แล้วก็พังบัวบาน จากการสอบสวนนะครับท่านผู้ชมครับ
เช้าวันนี้ควานช้างนำช้างสามเชือกของปาง มาล่ามเอาไว้ที่ต้นไม้หน้าโรงแรมนะครับ
เพื่อป้อนช้างแล้วก็นั่งช้างชมสถานที่ท่องเที่ยว
คือพอเขาเอามาล่ามเอาไว้เนี่ยปางช้างเขาก็ไปเกี่ยวย่านะฮะ
ต้องไปเกี่ยวย่าแถวบ้านกุฎคล้านะฮะช้างก็เลยอยู่ตามลำพัง
แล้วมีป้ายเห็นไหมห้าสิบบาทมีตะกร้าใส่อ้อยอะไรพวกนี้อยู่
ปกติถ้านักท่องเที่ยวมาเขาก็ต้องเนี่ยมีควานช้างหรือว่าเจ้าหน้าที่คอยดูแล
ใช่ค่ะ คอยให้บริการแต่ตอนนั้นผู้เสียชีวิต มาตอนเช้าเนี่ย
ขับรถมาถึงก็จอดริมถนนถนนฝั่งธนรัฐนะฮะฝั่งตรงข้าม
แล้วเดินข้ามถนนมาไม่มีใครอยู่ก็เลยตัดสินใจหยิบอ้อยในตระก้า
แล้วเอาเงินเนี่ยวางไว้ห้าสิบบาท ตามราคาที่เขาแปะเอาไว้เขียนเอาไว้
แล้วก็เดินเอาอ้อยไปให้ช้างตัวเล็กแล้วก็จะไปต่อให้พังเชอรี่
แล้วก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตพันธุ์ตำรวจเอกชูสิทธิ์หล่อแสง
กับการสพหมูศรีบอกว่านายราชันผู้ตายพาภรรยากับลูก
มาพักผ่อนช่วงสงกรานอยู่ที่โรงแรมที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
ประมาณสองกิโลเมตร ตอนเช้าเนี่ย ผู้ตายขับรถออกจากที่พักคนเดียว
ไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่นะฮะหลังจากนั้นขากลับเนี่ย
ตรงนี้ก็เลยจอดรถแล้วก็แวะซื้ออาหารเพื่อจะให้อาหารช้าง
ค่ะ ไม่เจอเจ้าหน้าที่ก็เลยหย่อนเงินเอาไว้
แล้วก็หยิบไปให้เองแล้วก็มีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้น
สอบถามจากพยานแล้วนะครับว่า ในขณะเกิดเหตุไม่มี
ปกติช้างตัวตัวนี้ที่เท่าที่สอบถามควานช้างเนี่ย
ช้างดุร้ายไหมครับตัวนี้ ก็มีอาการอยู่นะครับ
เคยเคยมีประวัติครั้งหนึ่งที่ว่า
ไป กระทืบ นักท่องเที่ยว
บาดเจ็บแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นข่าวอะไร
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตตำรวจบอกว่าตามขั้นตอนก็ต้องแจ้งข้อหากับเจ้าของช้าง
หรือว่าควานช้างเอาไว้ก่อนค่ะนะฮะข้อหาที่แจ้งเอาไว้เนี่ย
แจ้งข้อหากับนายเพ็งยิ้มรำกับนายสุรศักดิ์ใจกล้า
แล้วก็นายคำพันธ์สารางามทั้งหมดเป็นควานช้างนะฮะ
ค่ะ สามคน อ่า มี ช้างสามเชือก ก็แจ้งข้อหาไว้ก่อนทั้งสามคนนะครับ
ข้อหาคือร่วมกันกระทำประมาทร่วมกันกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แล้วก็คุมตัวควานช้างเนี่ย
ไปสอบปากคำขยายผลนะครับถ้าพบว่ามีความผิด
อะไรเพิ่มเติมก็ต้องแจ้งข้อหากันต่อหรือผิดไม่ผิดอะไรยังไงเนี่ย
ก็ต้องดูกันที่พยานหลักฐานกันต่อไป ใช่ค่ะซึ่งเราได้คุยกับหนึ่งในควานช้างนะคะ
เพ็งยิ้มรำวัยห้าสิบเอ็ดปีหรือว่าควานน้อยค่ะเขาก็เล่าให้เราฟังบอกว่า
เขาเนี่ยเลี้ยงดูพังเชอรี่มาตั้งแต่มันแบบเกิดเลยอะยี่สิบแปดปี
ก็ไม่เคยมีปัญหาช้างมีนิสัยดุร้ายหรือทำร้ายคนมาก่อนนะ
อาจจะมีบ้างเล็กเล็กน้อยน้อยนะคะแต่ก็ไม่ถึงกับชีวิตเพราะว่านักท่องเที่ยวก็คือหนีทัน
อีกอย่างคือเขาอยู่ใกล้ใกล้ จนกระทั่งสองถึงสามปีที่ผ่านมาค่ะ
มันมีปัญหาเกิดขึ้นที่ทำให้พังเชอรี่เนี่ยนิสัยเปลี่ยนไป

ใช่แต่เขาบอกว่าเมื่อประมาณสองถึงสามปีก่อนมันมีสาเหตุ
คือมีช้างป่าลงมาในพื้นที่ของชาวบ้าน
แล้วพังเชอรี่ถูกช้างป่าทำร้ายค่ะ
คือช้างป่าตัวนี้ที่มันมาทำร้ายพังเชอรี่คือมันจะมาผสมพันธุ์

หลังจากนั้นนี่แหละทำให้พังเชอรี่เนี่ย
นิสัยเปลี่ยนไปไม่เป็นมิตรกับคนเหมือนเดิม
คิดว่าน่าจะเป็นอาการหวาดระแวง
อันนี้เป็นบาดแผลพังเชอรี่ตอนที่ถูกช้างป่าทำร้ายอะค่ะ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
มันเพ่งไปทางคนเลยแต่ก่อนไม่เคยเป็นอย่างนี้ก่อน
แล้วสำหรับพี่ล่ะสำหรับพี่เขาเขา เวลาเขาเจอเขา
ไม่มีปัญหาครับผมสำหรับผมนี่ไปมือเปล่าก็ได้ไปตัวเปล่าก็ได้
ไม่ต้องมีถือหอกถือมีดอะไรไป
เชือกนี้นะผมตั้งแต่เกิดเลยผมบอกเลยผมเลี้ยงมาจน ยี่สิบแปดปีอยู่ด้วยกันนะ
แล้วเขาจะเชื่อผมคนเดียวถ้าคนอื่นเข้าใกล้ไม่ได้
เช้านี้ผมก็ไม่อยู่ด้วยในเหตุการณ์เพราะว่าไปเกี่ยวย่าเนอะ ครับ ก็
ก็มีเสียงโทรเข้ามามีคนเข้าไปให้อาหารช้างแล้วก็
อย่างที่เห็นนั่นแหละเราก็ทำแนวเขตไว้อยู่
ดึงเชือกไว้ว่าห้ามเข้าอันตรายควานไม่อยู่อย่างนี้
ดึงแนวเขตไว้อยู่ แต่ว่าเฉพาะเชือกนี้เชือกเดียว
เชือกสองเชือกนั้น มันก็เล่นได้ แต่ว่ามันไม่เคยมีบวชไง
คือถ้าฟังจากทางควานช้างเนี่ยตำรวจก็ต้องไปขยายผลนะครับ
ว่าข้อหาที่แจ้งเอาไว้คือกระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ย
เรื่องนี้เข้าข่ายหรือไม่อย่างไร ใช่ค่ะ
เอาละเหตุการณ์เช้าวันนี้ เขาไม่ได้อยู่กับช้างอืมอ่าล่ามโซ่เอาไว้ค่ะ
มีป้ายเตือนชัดเจนค่ะแต่ถ้าย้อนไปเนี่ย
เมื่อคุณรู้ว่าช้างเนี่ยมีอาการหวัดระแวงอืม
เคยถูกช้างป่าทำร้ายมาค่ะลักษณะแบบว่าโอ้โหเจอใครเนี่ย

ยังเหมาะหรือไม่อย่างไรที่จะนำมาให้บริการนักท่องเที่ยว ค่ะ
หรือเอามาอยู่ตามปกติแบบนี้ตรงนี้ตำรวจต้องไปขยายผลต่อ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของพฤติกรรมของช้างนะฮะ
เราถามนายสัตวแพทย์อลงกรมหันนบที่ปรึกษาขององค์การสวนสัตว์นะครับ
คุณหมอลงกรนะครับคุณหมอบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้น
คาดว่าเกิดจากช้างมีอาการหงุดหงิดเนื่องจากไม่ได้ดังใจ
อาจจะไม่ใช่เรื่องของอากาศร้อนอะไรพวกนี้
เพราะว่าช่วงเกิดเหตุมันเจ็ดโมงเช้าอะ ค่ะ
อากาศยังไม่ร้อนอุณหภูมิคงสูงไม่เกินสามสิบองศาเซลเซียส
ช้างยังทนภาวะร้อนในช่วงเวลานั้นได้ ค่ะ
แต่ช่วงที่เกิดเหตุสิ่งสำคัญก็คือไม่มีควานช้าง
ไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีเจ้าของมันเนี่ยดูแลอยู่
ทำให้ช้างที่มีพฤติกรรมดุร้ายทำร้ายนักท่องเที่ยวที่มาให้อาหาร
ค่ะ เพราะโดยปกติแล้วนะครับ ช้างเลี้ยงเนี่ยจะถูกฝึกมา
จะไว้ใจและจะกลัวเฉพาะควานช้างที่ฝึกเขาเท่านั้นอืม
คนอื่นถือเป็นคนแปลกหน้าถือเป็นศัตรูนะฮะคุณหมอลงกรบอก
ช้างที่ก่อเหตุเป็นช้างพังวัยกำลังสาวพฤติกรรมการทำร้ายจะใช้งวงฟาด
ใช้หัวกดใช้เท้าเหยียบ เพราะเป็นช้างพังช้างตัวเมีย
ค่ะ มันจะต่างจากช้างพลายหรือว่าช้างตัวผู้ นะฮะ ค่ะ
ที่จะใช้งาทำร้ายคน ก่อนทำร้ายถ้าดูจากพฤติกรรมเนี่ย
คุณหมอบอกก็คือช้างจะถอยหลังแล้วยืดงวงเพราะว่างวงเนี่ย

งวงมีแรงดึงนะฮะพอเขาดึงเนี่ยเขาเกี่ยวเราได้เนี่ย
เขามีแรงดึงถึงสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมโอ้โห
แล้วมีแรงกดได้ถึง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม
พันกิโลนี่คือหนึ่งตันแล้วนะคะ ถ้าเขากดเราใช้งวงกด
เพราะฉะนั้นคุณหมอลงกรบอกว่าโอกาสรอดชีวิตเป็นไปได้ยาก
อืม ก็เลยเน้นย้ำแล้วก็ฝากเตือนนะครับหากใครจะให้อาหารช้าง
จะเข้าใกล้ช้างแม้จะเป็นช้างเลี้ยงต้องมีควานช้างอยู่ดูแลเท่านั้น
อย่าเข้าไปใกล้ช้างโดยพละการอย่างเด็ดขาดคุณหมอบอกขอย้ำเลยว่า
อย่าเข้าไปใกล้ช้างโดยไม่มีควานช้างอยู่โดยเด็ดขาด
ช้างบ้านทำร้ายหลายคนหรือว่าประชาชนเนี่ย จะจะจะพูดเตือนอยู่เรื่อยนะครับว่า
ควานช้างเนี่ยไม่ควรจะปล่อยประละเลยให้ช้างอยู่ ตัวเดียวโดดนะครับ
คือช้างเลี้ยงเนี่ยจะถูกสุกฝึกมาเนี่ยตั้งแต่เล็กนะครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ตะขอหรือว่าการบังคับเนี่ย ตั้งแต่อายุประมาณ หนึ่งขวบครึ่งหรือว่าสองปีนะฮะ
แล้วก็ต้องพลากจากแม่แล้วก็การการฝึกเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรง
มันก็จำอยู่ในหัวสมองนะครับ แล้วก็พอโตขึ้นเนี่ย ความจำนี้ก็ไม่หายไป
ช้างจะเชื่อควานอย่างเดียวถือว่าเป็นพี่น้องหรือว่าพ่อแม่นะฮะ
โดยเฉพาะทางทางอีสานหรือว่าสุรินบุรีรำเนี่ยมีอีกอันหนึ่งที่เราต้องระวังก็คือ
เขาใช้ภาษาสวยหรือว่าภาษากุย ภาษาท้องถิ่นสื่อสารระหว่างคนควานกับช้าง
ตัวหมอเองหรือว่าคนที่ไปจากภาคอื่นเนี่ย ไม่สามารถที่จะฟังรู้เรื่องได้หมดนะครับ
เพราะฉะนั้นในในกรณีที่โดยเฉพาะยกตัวอย่างตัวหมอจะเข้าไปตรวจรักษาช้างเนี่ย
ข้อสำคัญคือเวลาเราสอนในห้องหรือว่าสอนนักเรียนเนี่ยจะเน้นหนักว่าต้องมีควานช้างอยู่
ถึงแม้ว่าตอนนั้นจะเป็นลูกช้างหรือว่าช้างตัวเล็กนะครับ
ซึ่งน้ำหนักประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัมขึ้นไปเนี่ย
ถ้ามันพุ่งชาร์จใส่เราเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
ไม่มีควานเนี่ยไม่แนะนำให้เข้าโดยเด็ดขาดนะครับ
ทีนี้มีความเห็นจากนายลายทองเหรียญมีพันธ์เจ้าของวังช้างอยุธยาและพเนียด
และประธานชมรมปราบคอรัปชันพิทักษ์สิทธิสัตว์นะคะ
ก็บอกว่าจากกรณีที่มีข่าวช้างเลี้ยงเหยียบนักท่องเที่ยวเสียชีวิตเนี่ย
สำหรับความเห็นในเรื่องการเลี้ยงช้างเขาบอกว่าก็ต้องเลี้ยงให้มีสัดส่วนด้วย
โทษนักท่องเที่ยวอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ
อย่างเอาจริงช้างที่วังช้างอายุทยาเนี่ยก็มีช้างที่เหยียบคนตายมาหลายศพแล้วเหมือนกัน
สำหรับกรณีแบบนี้เนี่ยเขาก็จะห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยวคนไหนเข้าใกล้ช้างตัวนั้นเลย
เขาบอกว่าสิ่งสำคัญคือการให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
ส่วนช้างที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะนายลายทองเหรียญบอกว่าเท่าที่ดูเนี่ยไม่น่าจะหงุดหงิด
เผลออาจจะเป็นช้างที่น่ารักใจดีไม่เคยมีเรื่องด้วยซ้ำ
แต่อย่างที่คุณหมอเมื่อสักครู่ก็ชี้แจงไปแล้วนะคะว่าช้างเนี่ยเขาจะไว้ใจ
แล้วก็กลัวเฉพาะควานช้างเท่านั้นเขายอมนายเขาคนเดียวคนอื่นถือเป็นศัตรูค่ะ
เราไปเข้าใกล้เขาเนี่ยเราอาจจะเดินผิดท่าทางทำให้เกิดเหมือนคนชะตาไม่ตรงกันนะฮะ
เราไม่รู้เนี่ยเราพูดภาษาออกไปเนี่ยมันจะเพราะหูไหมซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องลึกซึ้ง
ส่วนควานก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะให้ผูกตรงไหนก็ได้นะฮะ
ก็ต้องระวังคนอื่นเขาด้วยเพราะหน้าที่ของควานเนี่ย
มีหน้าที่ระวังตัวให้กับคนอื่นเขา
มีหน้าที่จะปกป้องช้างไม่ให้ไปทำร้ายคนอื่น
ช้างที่ไปทำร้ายคนอื่นเขาว่ากันว่า
ตามความเชื่อของผมนะชาติน่าจะไม่ได้เกิดเป็นคน
เพราะมันไปฆ่าคนโดยอำเภอใจของมันเอง
การที่ช้างฆ่าคนเนี่ยต้องอยู่ในคำสั่งของควานเนี่ย
เช่นไปลบนะแล้วเราสั่งให้ฆ่าคน
อย่างนี้ช้างจะไม่ได้รับผลบาปอันนั้น
จะกลายเป็นตัวควานเองรับผลบาป
ก็เตือนกันไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ต้องระมัดระวังทุกฝ่ายนะฮะ
แม้แต่คนที่เป็นควานช้างหรือว่าเจ้าของปางช้างต่าง
ก็ต้องระวังนะครับ ใช่ค่ะสัตว์ใหญ่ยังไงเขาก็เป็นสัตว์ป่านะคะ ครับ